สำหรับปัญหาในการเซ็นสัญญาของโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองนั้น
แท้ที่จริงแล้วเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น
วันนี้ไปติดตามกับรายงานของทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
มีคำตอบในเรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมครับ
จากประกาศของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ต่อกรณีการเร่งรัดสัญญาของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
เกิดข้อสงสัยว่าอะไรที่เป็นสาเหตุที่แท้จริง
ของความไม่ลงตัวในสัญญาฉบับนี้
เงื่อนไขสำคัญที่ถูกยกมาพูดถึงคือประเด็นค่าตอบแทนและภาษี
ซึ่งจากประกาศของสมาคมกีฬาฟุตบอลระบุว่า
มีความไม่ลงตัวในส่วนนี้เกิดขึ้น
คาดการณ์ของสื่อหลายสำนักมองว่า
มขัดแย้งอยู่ที่การหักภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ด
ของค่าตอบแทนผู้ฝึกสอนในสัญญาฉบับใหม่

ทำให้ทั้งสองฝ่ายไม่บรรลุข้อตกลง
นอกจากนี้การเซ็นสัญญาในกรณีนี้มีคู่สัญญาคือ

และผู้ถูกว่าจ้างคือบริษัทสปอร์ตฮีโร่จำกัด
ซึ่งไม่ใช่การจ้างเจาะจงที่ตัวบุคคล
จึงมีรายละเอียดของการตอบแทนหลายจุด
ที่ต้องตีความด้วยหลักกฎหมาย
และหลังจากการส่งคู่สัญญาเข้ามาของบริษัทสปอร์ตฮีโร่
พบว่ามีรายละเอียดแก้ไขจากเดิม
อาจเป็นไปได้ว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ไม่สามารถยอมรับเงื่อนไขในบางประการ
ที่บริษัทสปอร์ตฮีโร่เสนอเข้ามา

มีการเพิ่มเติมถึงบทบาทหน้าที่ของผู้ฝึกสอน
คือการต้องไปชมเกมไทยลีกสัปดาห์ละสองคู่
รวมถึงการเปิดคลินิกสอนฟุตบอลในต่างจังหวัด
นี่คือข้อแตกต่างจากสัญญาฉบับใหม่ที่ชัดเจน

เพื่อเฟ้นหาผู้เล่นอย่างต่อเนื่อง
และยังมีรายละเอียดของข้อสัญญาอีกเล็กน้อย
ระบุถึงบทบาทและหน้าที่ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ซึ่งแตกต่างจากสัญญาฉบับเดิม
จึงทำให้เป็นที่มาของการใช้ระยะเวลาในการพิจารณาสัญญาค่อนข้างนาน
ไม่มีใครรู้ว่าการเซ็นสัญญาจะเกิดขึ้นหรือไม่
นอกจากคู่สัญญาทั้งสองฝ่าย
ซึ่งคำตอบนั้นอีกไม่ถึง สามสิบ ชั่วโมงจากนี้
แฟนฟุตบอลจะรู้พร้อมกันทั่วประเทศ